เพราะว่าครั้งที่ผ่านมานะ หนึ่ง

มันจะทิ้งสาม สี่ ห้าไว้เป็นเสียงส่วนน้อยเกินไป
ระบบการตรวจสอบไม่มีสมรรถนภาพครับ

ก็คราวนี้แหละพอหนึ่งกับสองมาจับกัน
มันถึงเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เราคุยกันหลายสูตรมาตั้งนานแล้วนะฮะ
ตั้งแต่วันเลือกตั้งแล้วจนกระทั่งมาถึงวันนี้
คือสูตรจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่ผมฟังจากอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร

บอกว่าการวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์
ทำให้พักรวมไทยสร้างชาติขาดเสาหลักไปนะครับ
และหัวหน้าพักอย่างคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคก็ลา

ทำให้ในและนอกสภาขาดผู้นำ
มีการวิเคราะห์ว่าอาจจะถึงขั้นยุบพัก
แล้วไปรวมกับพักพลังประชารัฐ

พลังประชารัฐจะกลายเป็นพักอันดับสามมากกว่าภูมิใจไทย
ก็คือบวกของตัวเองไปสี่สิบ
แล้วไปบวกของรวมไทยสร้างชาติอีกสามสิบหก
สสเท่ากับเจ็ดสิบหก ก็แปลว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องเล่นด้วย
แล้วฮะยังไงฮะอาจารย์ ศาลรัฐธรรมนูญจะเล่นด้วยไหม
ครับ อืมผมเองเนี่ยผมเรียนว่า
ถ้าอาจารย์สุภาพเราดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ในคดี พรกเลื่อนการบังคับใช้พรบ ป้องกันและปราบปรามการอุ้มหายทรมาน

บอกพรกของพลเอกประยุทธ์เนี่ยขัดรัฐมนูลแปดต่อหนึ่ง
ครับ อ่า ผมเองยังคาดนะ คงจะห้าสี่หกสามออกมา แปดต่อหนึ่ง อืม แปดต่อหนึ่ง
คือเห็นได้ชัดว่าอิทธิพลหรืออำนาจของผู้ยึดอำนาจที่มีเหนือสามนูนเนี่ย

คือคือผมหมายถึงว่าแปลว่าก่อนหน้านี้มีคนรู้สึกว่ามีนะฮะ
ผมคิดว่าในสิ่งที่ มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ผมดูแล้วเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเอออห่อหมกด้วยกับอะไรที่ว่ามาเนี่ย
น่าจะน้อยลง ผมเรียนว่าการย้ายขั้วเปลี่ยนข้างเนี่ยนะครับ
มันจะเกิดเฉยๆเนี่ย ใครคือตัวแปรล่ะ

สมมุติว่าสูตรของอาจารย์สมชัย รวมไทยสร้างชาติเห็นว่า
เดินต่อไม่ได้แล้วทำไมพลเอกประยุทธ์นะ
ครับ ฉะนั้นจะยุบพรรคมารวมกับพลังประชารัฐ
ยุบในระหว่างที่
อยู่ในสมัยประชุมหรืออยู่ระหว่างที่เป็นสสอยู่ยุบได้เลยไหมอาจารย์

ได้ครับคือเขาก็มามีเหตุให้ประชุมเลิกพัก

รัฐธรรมนูลเปิดช่องว่าถ้าประชุมเลิกพรรคเองเนี่ยมารวมกับพรรคอื่นได้

ศูนย์ไม่ได้นะตอนนั้นตอนสี่สิบไม่ได้
อันนี้เขาเปิดเปิดให้ให้ควบรวมกันเองได้

คือพรรคเล็กเนี่ยเขามีมติว่าเราเลิกแล้วพรรคเรา
แล้วสสก็อยู่อยากไปไหนก็ไปอยู่

สิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมมันแปลกประหลาดที่สุด

คือปกติเราดูกันเนี่ยตอนลุ้นว่าใครมาที่หนึ่งนะ

โอ้ใครชนะ นะถ้าเป็นอังกฤษเนี่ย เออเออ

คือมันแปลว่าทางฝั่งลุงแพ้ขาดไงแพ้หลุดลุ่ยนะครับ
ทีนี้ไอ้ข้างเดียวกันเนี่ยนะครับก็เลยเป็นเรื่องที่ประหลาด นะครับ ครับ
คือเป็นเรื่องของข้างเดียวกันที่แข่งกันมารวมกัน นะครับ
เพราะมันเป็นเจตจำนงของประชาชนที่เลือกมาทำไมรู้ไหมครับ
เพื่อไทยถ้าเข้ามาที่หนึ่งเนี่ยเขาอาจจะ เลือกเอาไงดี
แต่พอก้าวไกลที่หนึ่งเนี่ยนะครับก้าวไกลเขาไม่มีทางเลือกอีกข้างอยู่แล้ว

ดังนั้นมันก็มีแต่เพื่อไทยรวมกันแล้วจะเสียงที่จะไปมากพอในการเป็นนายกใช่ไหมครับ
มันก็เลยเป็นสภาพที่เรียกว่าแล้วเพื่อไทยเองเนี่ยอยู่ดีจะ บอกว่าให้ก้าว
คือหมายว่าเพื่อไทยอยู่ดีจะข้ามมาเลยเนี่ยมันไม่ทำไม่ได้ นะครับ
จนกว่ามันจะไปจนสุด จนสุดคืออะไรครับ
พอคุณพิธารอบสองรอบสามก็ไม่ได้ คุณเศรษฐาเขาจะคุณน่าจะเป็นคุณเศรษฐานะครับ ค่ะ
รอบสองรอบสามไม่ได้ นะครับมันถึงจะเกิดอะไรที่ แต่ว่าสังเกตไหมครับ
ก็แปลว่าคือนึกออกไหมครับ เพื่อไทยเนี่ยถ้าเขา มาอยู่อีกข้างหนึ่ง
ฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็เป็นรัฐบาลได้เลย ตัวแปรคือเพื่อไทย ครับ
ถ้าเพื่อไทยเขาไม่ทิ้งก้าวไกลไป อีกฝั่งจะตั้งได้ไง
ก็เลยเกิดอย่างที่พูดมาหรือเปล่า ครับ
ถ้าเกิดมีการยุบพักหลักอะไรอย่างนี้

บอกจะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกอย่างสุดความสามารถอย่างสุดความสามารถ
อะไรคือสุดความสามารถแล้วมันสุดทางตรงไหน

รอดูวันนี้ คือผม ผมผมเองเนี่ยนะครับบรรยากาศที่มันมันตึงเครียดห้าโมงเย็นนะคะ
แล้วนำมาซึ่งการลาออกแล้วมีลายหลุดเนี่ย
เพราะผมวิเคราะห์อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับอาจารย์สุภาพ
คือฝ่ายที่ไม่ต้องการให้คุณพิทาเป็นนายกเนี่ย

เสียงน่าจะถึง ละ อาจจะถึงละ อาจ จะถึงอะ

เนี่ยมันวิเคราะห์ได้แบบเดียวในขณะนี้
ผมเรียนว่าถ้าหากว่าปล่อยทุกอย่าง
ให้เป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตย
ประชาชนเขาก็ทำตามรัฐมนูล

แล้วปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามคันลองของประชาธิปไตย

ผู้ไปหาเสียงมีการไปให้ให้ประโยชน์
ไปให้ผลประโยชน์แลกกับการให้ประชาชนโหวตให้
ท่านก็จะทำสิครับในสภากับสว

ประชาชนถึงเกิดความรู้สึกที่เรียกว่า
เอ๊ะ นี่ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศนะ อ่าฮะ